ร้ายแรงอะไรมากมายซึ่งเราสามารถคุยกันได้ที่ที่ตรงร้อยเวรก่อน
แล้วซึ่งร้อยเวรอะยังไม่ได้คุยอะไรกับฟุกเลย
ยังไม่ได้สร้างข้อหาเข้ามาตบหัวแล้วเขาก็กระชากคอ
อันนี้เป็นคนเอ่อเป็นคนที่เขาเฝ้าห้องขังอะค่ะ
ใช่ตำรวจไหม ตำรวจค่ะใส่ครึ่งท่อน ใช่มีการกระชากหัวเราด้วย
กระชากหัวกระชากกระชากหัวแล้วก็แบบดึงอย่างเงี้ย
ดึงหัวฟุกเนี้ยแล้วก็ล็อกคอแล้วฟุกก็ผลักเขาบอกพี่มาทำ
มีสิทธิ์มาทำอะไรอย่างนี้กับหนูอะเออ แบบหนูไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรขนาดนั้น
มค
บอกอ่านั้นเดี๋ยวทำเรื่องยึดรถ

ไม่ฟังเราเลยอะ